ซึ่งการเดินทางมาไทยของนายโจชัวหว่องครั้งนี้
ก็เพื่อมาพูดในงาน สี่สิบ ปี หก ตุลา
คนรุ่นใหม่มองอนาคตนะครับ
โดยเขาก็จะได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ของการต่อสู้ทางการเมือง
และการเรียกร้องประชาธิปไตยของคนรุ่นหนุ่มสาวในฮ่องกง
แต่ก็มีผู้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
การมาครั้งนี้อาจจะไม่เป็นที่พึงประสงค์ของทางการจีน
โดยเฉพาะในช่วงก่อนหน้าที่ผู้แทนระดับสูงของจีน
จะมาเข้าร่วมการประชุมที่สำคัญในไทย

ก็ได้เตือนโจชัวร์ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
เหมือนกับนักเคลื่อนไหวคนอื่นก่อนหน้า
ซึ่งตัวเขาก็ตระหนักดีแล้วก็แสดงความกังวลก่อนการเดินทาง
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายของหลายฝ่ายนะครับ
แต่ว่าการไม่อนุญาตให้โจชัวหว่องเข้าไทย

เป็นการปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
แล้วก็แสดงบทบาทคล้อยตามอิทธิพลของจีนมากเกินไป
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ

แก่นำเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง
เดินทางกลับถึงฮ่องกงโดยสวัสดิภาพ
หลังถูกเจ้าหน้าที่ไทยกักตัวทันที
ที่เขาเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นเวลานานถึง สิบสอง ชั่วโมง
โจชัว หว่องเปิดเผยกับสื่อมวลชนที่มาทำข่าวว่า
เขารู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้
และอธิบายถึงการให้เหตุผลที่ไม่ชัดเจน
ของเจ้าหน้าที่ไทยต่อการกักตัวเขาเอาไว้ Asked what's the reason.
เมื่อผมขอร้องการถึงที่ไทย
หรือพ่อพ่อพ่อที่มาบังกก็ยังไม่ได้

และกลุ่มนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ซึ่งเป็นผู้จัดกิจกรรม หก ตุลา ชาวจุฬามองอนาคต
และเชิญนายโจชัววองมาปราธกฐา
ออกมาแสดงพลังต่อการกักตัวโจโชวองในวันนี้
โดยตั้งคำถามถึงบทบาทของรัฐบาลไทย

เนื่องจากมีการกดดันจากรัฐบาลจีน เรามีอำนาจอธิปไตยนะครับ เราเป็นรัฐชาติ เรามีอำนาจอธิปไตย เรามีประชากรของเรา เรามีหลายหลายอย่าง ชัดเจนองค์ประกอบชัดเจน แต่เหตุไฉนนะครับ รัฐบาลไทยเราจึงไม่คง
ความเป็นอิสรภาพทางปัญญาของเราทุกอย่างคือตอนนี้คือต้องขึ้นอยู่กับจีนอย่างเดียวใช่หรือเปล่า
โจชัว หว่องกลายเป็นเด็กหนุ่มที่คนทั่วโลกรู้จัก
จากการเป็นผู้นำเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง

ถูกเรียกว่าเป็นการปฏิวัติร่มในวันนั้น
วันนี้เขาคือผู้ร่วมก่อตั้งพักการเมืองเดโมซิสโต

มาตั้งแต่สมัยจัดการชุมนุม

ยังได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกงด้วย
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่ปรึกษา
โครงการ หก ตุลา ชาวจุฬามองอนาคต

จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยย้ำว่า
กิจกรรมทั้งหมดถูกริเริ่มและผลักดันโดยกลุ่มนิสิต
โดยคณะรัฐศาสตร์เป็นผู้สนับสนุน
ซึ่งโดยส่วนตัวอาจารย์กนกรัฐ
รู้สึกตื่นเต้นที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

แต่ก็รู้สึกแปลกใจกับเหตุที่เกิดขึ้น
อันนี้เราค่อนข้างแปลกใจมากนะ

แง่ของงานวิชาการเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ที่จะได้โจชูหว่องแล้วก็วิทยากรท่านอื่นมา
เพื่อเป็นตัวแทนของภาพและวิธีคิดของนิสิตจุฬา
ในการพูดถึงอนาคตของนิสิตจุฬา
กับการมองการเมือง สี่สิบ ปี หก ตุลาย้อนหลังนะคะ
แต่สำหรับโจชัววอง เขามีท่าทีกังวลอย่างชัดเจนมาตั้งแต่แรกว่า
ไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้
โดยข้อความบางส่วนที่เขาโพสต์ก่อนขึ้นเครื่องบิน

โจโชวองแสดงความกังวลว่าจะเดินทางเข้าไทยได้หรือไม่
เพราะก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งถูกปฏิเสธเข้าประเทศมาเลเซีย
การเข้ามาเลเซียของเขาอาจทำลายความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับมาเลเซีย
หลายฝ่ายยังกังวลการกักตัวนายโจโชวองว่า
กรณีของเด็กหนุ่มผู้เรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงคนนี้
ซ้ำรอยกรณีของนายกุ้ยหมินไห่

หายตัวไประหว่างเดินทางมาพักผ่อนในประเทศไทย
ก่อนจะไปปรากฏตัวในจีนแผ่นดินใหญ่

ทางการไทยอาจมีส่วนรู้เห็น
ต่อการจับตัวชายคนนี้

จะเดินทางกลับบ้านเกิดในฮ่องกงได้โดยสวัสดิภาพ
แต่ไทยก็หนีไม่พ้นการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติ

เต็มใจที่จะปิดกั้นการแสดงออก

ที่จีนใช้กับประเทศไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน